ทีนี้คนนี้ก็บอกว่าล็อกไม่ล็อกไม่รู้แหละ
ผมก็ยังคงเดินหน้าทำมาหากินต่อไปนะคะ

ระลอกหนึ่งระลอกสองยังมีภูมิคุ้มกัน

ระลอกสามไม่ไหวแล้วค่ะปิดร้านอาหารเลยนะคะ

มาเป็นคนเล่นดนตรีเปิดหมวก
ให้กับพ่อค้าแม่ขายที่ตลาดนัดฟังนะคะ
แล้วเขาฝากเพลงมาให้กำลังใจคนไทยทั้งประเทศด้วยค่ะ
ดอกไม้ให้
เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้คุณ

ขายผ้าก็เคยนะสุดท้ายต้องมาเล่นเปิดหมวกแบบนี้ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเห็นนะคะบรรยากาศพ่อค้าแม่ขาย
ที่ตลาดนัดตลาดสดเทศบาลหนึ่งตลาดใต้ของเขตเทศบาลพิศนุโลกเนี่ย
ก็มาให้กำลังใจนะคะบริจาคเงินคนละเล็กคนละน้อย
เพื่อแทนคำขอบคุณที่มาร้องเพลงเปิดหมวกให้กับเขาฟังแบบนี้นะคะ
บทเพลงนี้พ่อค้าแม่ค้าฟังแล้วก็บอกว่าแหมได้กำลังใจเยอะเลยค่ะ
ครูต้นนะคะชื่อจริงก็คือคุณเอกอนันต์วัชรนนเมธีวัยห้าสิบสี่ปี
ต้นเล่าบอกว่าหลังจากที่ปิดกิจการแล้วก็ใช้เวลาไปกับการสอนดนตรี
ลองเปิดขายเสื้อผ้าตามตลาดนัดแล้ว
คือลองทุกอย่างแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ
ตัดสินใจหันมาตระเวนตระเวนเล่นดนตรีเปิดหมวกตามตลาดสดตลาดนัดต่าง
คุณผู้ชมคะครูต้นพูดขนาดนี้ลองฟังความในใจสักนิดไหมคะ อยากให้เราไปเล่นอะสร้างสีสัน ไม่มีใครจ้างเราก็ไปอะไรเงี้ย อือฮึ อือฮึแล้วอย่างนี้เปิดหมวกนี่พอได้ไหมฮะ ก็โอเคนะฮะก็ถือว่าที่นี้ก็ยังคนก็ยังเดินแล้วก็ยังยังมี มีน้ำใจอะมี น้ำใจ เพราะเข้าใจ ครับ อ่าฮะ ครับ
แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ช่วงนี้เพราะ มัน ก็อย่างที่บอกเลยครับมัน
รู้ก็รู้กันอยู่ว่าเราต้องช่วยเหลือตัวเองเรามีความสามารถอะไรก็ออกมาใช้
ใครมีความสามารถอะไรก็งัดออกมานะครับ
นี่เองครูต้นเนี่ยชอบดนตรีมีความสามารถด้านดนตรีก็งัดออกมานะคะ
แล้วก็ฝากกำลังใจไปให้คนไทยทั้งประเทศ
ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
คนไทยเองเราเองทั้งสามคนก็ส่งกำลังใจไปให้คนไทยแล้วก็ครูต้นด้วยนะคะ
เอาล่ะใครที่อยากฟังเพลงเพราะหรือว่าให้กำลังใจครูต้นนะคะ
ก็แวะไปได้ทุกวันที่ตลาดสดเทศบาลหนึ่งตลาดเช้าเก่าแก่คู่เมือง